พูดถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะวัยรุ่นค่ะเวลาเขาขี่ไปไหนขี่รถจักรยานยนต์ไปไหนมาไหนบางคนเขาก็เล่นตลอดเวลาพอเล่นตลอดเวลาก็จะเอาเก็บไว้ตามตะกร้าหน้ารถบ้างช่องเก็บของซึ่งอยู่ใต้แฮนด์บ้างเนี่ยนะคะน้องคนหนึ่งเป็นน้องมห้าค่ะเอาโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ใต้แฮนด์นะคะมีคนมาฉกเอาไปค่ะและ
หัวขโมยเปิดเสื้อดูให้ดูที่เอวมีปืนจะเอาไหมล่ะ
เออหนุ่มฟู้ดแพนด้าค่ะบอกไม่ไหวถ้ามีปืน
จอดรถจอดรถนะคะแต่ว่าสรุปสุดท้ายค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะถูกชาวบ้านคนอื่นช่วยกันล็อกตัวเอาไว้

เจอน้องก็ร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ตอนนั้นคือน้องเขาคนร้ายป้นโทรศัพท์น้องเข้าไปแล้วครับ
ชักปืนจะยิงผม แล้วก็หลังจากนั้น
ก็เขาก็ไปแล้วผมก็ ตั้งหลักตั้งหลักก่อนนะพี่พาตัวมันมาปุ๊บ
จะหนีแล้วก็หนีไปไปที่อ่า
ตามเดินตามไปแล้วก็กระโดด
ปุ๊บแล้วก็เจอพี่ตำรวจ
ตำรวจมาพอดีแล้วผมเรียกให้ให้ให้ให้มาจับอะพี่
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะสามข้อหาด้วยกันลักทรัพย์
ทำให้คนอื่นกลัวหรือตกใจ
โดยการขู่เข็นพกพาสิ่งเทียมอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ